เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะ
คู่ควงเดียวจะล่วงพ้นวัยไปเปล่า
อันนี้ร้องให้ตัวเองหรือร้องให้ใครอันนี้ร้อง
พยายามจะทำเสียงหล่อเหมือนคุณอาสุรพล
คุณผู้ชมค่ะเนี่ยเอาหยิบเพลงคุณอามาร้องก่อนเข้าข่าว
เพราะว่าอยากจะให้เข้ากับสกรูปพิเศษ
ดาราสาวสุดแซ่บที่กุมหัวใจหนุ่มสายฝ่อ
จะมีใครบ้างไปไปดูกัน

สาวไทยเรามันเซ็กซี่ขยี้ใจไม่แพ้สาวชาติใดในโลก
ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกจ้ะที่จะมีหนุ่มต่างชาติ
เข่าขอแต่งงานอยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้
ไล่มาเลยตั้งแต่รุ่นเล็กนักแสดงมากความสามารถ

แฟนนุ่มชาวนิวซีแลนด์สี่ปีกว่าเท่านั้นเอง

วาวาอยู่ที่ไหนเฮนรี่จะติดตามไปอยู่ที่นั่น

และที่เราเห็นรูปเซ็กซี่ของสาววาวา

ถ่ายให้เองลั่นชัตเตอร์ให้ตลอดค่ะ

เฮนรี่เขาเพิ่งคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
ซึ่งวาวาเองก็ยืนยันกับเรานะคะ

แค่มั่นเฉยจับจองกันเอาไว้ก่อน

เขาแพลนไปเปิดธุรกิจรีสอร์ท
อยู่ที่เขาหลักพังงา
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยจ้า
คือแฟนวานี่แหละค่ะเขาแบบไม่อยากอยู่กรุงเทพ
เพราะว่ามันด้วยความฝุ่นรถติดอยู่ที่เขาหลักนะคะจังหวัดพังงา
ชื่อวาวฮาล่านะคะวาวฮาล่ามันเป็นสวรรค์ของชาวไวกิ้ง
ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของแฟนหวา
หอยปังเป็นเศรษฐีแล้วอย่าลืมกันนะคะ

ฉันกลัวไปคบเขาแล้วฉันก็กิ้งกับเขาอะสิ
คุณผู้ชมขยับมาที่คนสวยมีมงดีกว่า

ตัวแซ่บเลยนะสวยคุณผู้ชมสาวผิวสีน้ำผึ้งดีกรีม
ค่ะที่หย่าร้างไปกับสามีชาวสวิสเตอร์แลนด

มีเก่า ก็ฮึดกลับมา ดูแลตัวเอง ใช่ อันนี้คนเก่าอันนี้คนเก่า ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึงเอาคนใหม่คนใหม่ดี กว่า
สวยสะพรั่งค่ะแล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมความสวยเกินต้านของเธอก็คือ

มันเลิศตรงนี้ตัวมัมตัวมันดาตัวให้นมบุตร
สามีนายแบบชาวสเปนคุณผู้ชมหล่อมาก
พร้อมกับสร้างมีมเด็ดเนี่ยค่ะแซวคุณหนิงปณิตาค่ะ

ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
มันเลิศตรงนี้ เลิศ

แล้วนิดนึงดิฉันดูยูทูปช่องคุณเมย่าเนี่ย
เขาพาคุณสานี่นะลงใต้ไป

ข้าวหลามก็คือข้าวหลามเลยแจ๊กกะลีน

แต่ว่าแฟนเขาน่ารักนะ

ธินั้น ฉันคิดว่านางจะแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าวะ

จริงมันเลิศคนมันเลิศคนมันสวย
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายละกันที่ดาราสาวรุ่นใหญ่
พี่น้ำฝนกุลนัทวัยสี่สิบเจ็ดกรัฐนะจ๊ะ
แต่งงานกับนักธุรกิจชาวอเมริกันคุณจอแดนวินเทอร์
แต่งมาแปดปีแล้วจ้ะจนตอนนี้มีทายาทสองคน
ลูกสาวคนโตน้องทาเลียฉันชอบมาก สวยมาก

อยากให้เล่นละครมากเลยลูกเอ้ยเป็นนางแบบก็ได้
น้องทาเลียเนี่ยอายุห้าขวบนะคะ
ขณะที่ลูกชายคนที่สองอยู่ในท้องเนี่ยห้าเดือนกว่าค่ะ

ตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าตั้งท้องลูกคนที่สองก็เพราะอายุมันเยอะแล้วอะเนาะ

ประกอบกับก่อนหน้านี้ก็เพิ่งตรวจเจอก้อนเนื้อที่หน้าอกไป
แต่เพราะว่าคุณสามีเขาอยากมี
อยากมีลูกเพิ่มไงก็เลยตามใจ
ตอนนี้สุขภาพคันแข็งแรงดีค่ะ

ก็จะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งนะคะ
ส่วนแพลนตามคุณสามีไปอยู่อเมริกาถาวร
พี่น้ำฝนบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจค่ะ

เขาแบบว่าเป็นนักธุรกิจแบบใช่

สวยมากนะบ้านพี่ฝนเขากินข้าวหลามไหมคะ?

ข้าวหลามที่ไหนก็คือข้าวหลามพี่แจ๊ค

มันไม่ได้มีแค่ที่หนองมนต์นะมันมีทุกที่ข้าวหลาม

แต่น่ารักทุกคนเลยนะคุณผู้ชม